การจะมีฮิริโอตปะเนี่ยนะครับดีนะครับแต่ให้ทันความผิดจะสำเร็จ
ค่ะ โอตปะแปลว่าละอายชั่วกลัวบาป คือต้องให้ทันความผิดสำเร็จไม่งั้น
อ่าถูกต้องแต่หนุ่มชาวไทยใหญ่คนนี้นะครับ
ขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของวัดไปขโมยไปแล้วเกิดสำนึกผิดครับ
เกรงกลัวต่อบาปขึ้นมาเอารถมาคืนนะครับไปมอบกับตำรวจ
ไม่ทันแล้วฮิริ โอตปะทำงานช้าไป ครับ ไม่ทัน แล้วไง
ถึงบอกว่ามันจะต้องให้ทันต่อความผิดที่ยังไม่สำเร็จด้วยนะ ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ครับบันทึกภาพขณะที่ชายวัยรุ่นอายุประมาณ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี่แหละสวมเสื้อคอปกสีเหลืองสวมเสื้อแขน
ยาวสีดำทับเอาไว้นะแล้วสวมกางเกงวอร์มสีดำรองเท้าแตะ
เดินเข้ามาทางหลังวัดครับก็เห็นมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจ
ทิ้งเอาไว้ฉวยโอกาสตอนชาวบ้านเผลอขโมยรถจักรยานยนต์
ฮอนด้า Dream หนึ่งร้อยสิบ สีดำหมายเลขทะเบียนนะครับหนึ่งกไก่
บใบไม้สามหกแปดสามเชียงใหม่คือมอเตอร์ไซคันนี้มีพ่วงข้างด้วย
รถคันนี้เป็นรถของวัดครับที่ชาวบ้านใช้ขนของกันสำหรับจัดงานพิธีต่างๆ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้ทราบชื่อคือนายเอ็มธานุอายุ ยี่สิบแปด ปี
สัญชาติเมียนมานะครับเขาเป็นชาวไทยใหญ่ด้วยนะฮะ
สำนึกผิดฮะสำนึกผิดนะครับ
รถที่ขโมยไปนะฮะมามอบให้กับตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้
แล้วก็รับสารภาพว่าเขาเนี่ยขโมยรถจักรยานยนต์ไปจริง
หลังจากขโมยรถเนี่ยก็ไปถอดพ่วงข้างออกเอาไปขายนะฮะ
แล้วก็ใช้จ่ายเงินประทังชีวิต จากนั้นก็เกิดสำนึกผิดนะครับ
ต่อบาปก็เอารถที่ขโมยไปเนี่ยมามอบกับตำรวจสภแม่โจ้นะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจก็นั่นแหละฮะอย่างบอกบอกแล้วว่าไม่ทัน
นะครับตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์แล้วก็หนี หลบหนีเข้าเมือง
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็นำตัวไปดำเนินคดีครับ ค่ะ